อีกเรื่องหนึ่งที่ฮือฮาเหมือนกันเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูหน่อย

กองใบขับขี่เอ่ยมีทั้งใบสั่งมีทั้งป้ายวงกลม
เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้อยู่ที่กองขยะริมทางที่ชนบุรี

ใครเอามาเทใครเอามาทิ้งเอาไว้
ดูสิคะมีอะไรบ้างคุณสุภาษาราคุณผู้ชม

ใช่ใบสั่งใบเสียภาษีกรมขนส่งทางบกป้ายวงกลม
อยู่ตรงกองขยะริมถนนสุขุมวิทย์พัทยาซอยเก้า
ที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกว่าโอ้โห
พอมีกองเอกสารทางราชการอยู่แบบนี้แล้ว
กังวลจังเลยเพราะถ้าเกิดมิจฉาชีพมาเห็น
แล้วเอาไปปลอมแปลงเอาไปใช้ทางประโยชน์
ในสิ่งที่มันผิดกฎหมายใครจะรับผิดชอบ
ก็เลยต้องแจ้งให้ตำรวจสพบังละมุงไปตรวจสอบ
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูก็มีบัตรประชาชน
ส่วนมากจะเป็นบัตรรุ่นเก่านะคะแล้วก็หมดอายุแล้วด้วย
มีเป็นพันใบเลยใบสั่งของตำรวจก็มีสักประมาณยี่สิบกว่าใบ
แล้วก็ระบุด้วยนะว่าเป็นใบสั่งของสถานีตำรวจภูทรบางละมุง
กับสถานีตำรวจภูทรนาจอมเทียน
ส่วนมากจะเป็นใบสั่งปีห้าสี่ค่ะก็เกือบสิบปีแล้ว
ทีนี้เรื่องนี้ผู้กำกับสพบังละมุง
ก็ต้องชี้แจงค่ะบอกว่าทางโรงพักเนี่ยนะ
มีนโยบายปรับภูมิทัศน์ให้มันสวยงาม
เลยสั่งให้ตำรวจที่รับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับพวกการจัดการ
จัดเก็บเอกสารเนี่ย ให้จัดการเอาเอาบัตรพวกนี้
เอาใบสั่งเก่าเหล่านี้เอาไปเก็บไว้ที่บ้านพักส่วนตัว
แล้วระหว่างที่ตำรวจคนที่รับผิดชอบจะเอาเอกสารไปเก็บเนี่ย
ทำหล่นค่ะไม่ได้เทนะ ทำหล่น
หล่น หล่นค่ะแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วย
ไม่รู้ตัว ใช่แล้วชาวบ้านก็ไปเจอ
ผู้กำกับเขาว่าอย่างนั้นฟังผู้กำกับเองละกันค่ะ
ท่านหัวหน้างานสอบสวนก็เลยรับว่าเดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ให้ก่อน

ก็น่าจะตกไปบางส่วนเพราะจริงเอาไปเยอะมาก

แต่พอมีประชาชนแจ้งมาเนี่ยเราก็ทราบนะครับ
ก็เลยรีบส่ง ร้อยเวรไปดู

แต่ว่าจริงแล้วตามระเบียบเขาจะให้เอกสารทางราชการ
มันจะต้องเก็บเอาไว้ตรวจสอบได้ใน สิบ ปี
หลังจากนั้นสิบปีถึงจะไปทำลายนี่ส่วนใหญ่ปีห้าสี่ไง
คือจริงยังไม่ถึงประมาณแบบแปดจะเก้าปีแบบนี้ค่ะ
ส่วนบัตรประชาชนมันเป็นบัตรประชาชนที่ส่วนมากตกค้างอยู่ที่โรงพักค่ะคุณผู้ชม
เวลาที่โดนจับใช่ไหมเขาก็จะตรวจบัตรประชาชนถูกไหม
แล้วหลังจากนั้นพอตำรวจยึดบัตรประชาชนหรือว่ายึดใบขับขี่มา
ปรากฏว่าคนที่เขาทำผิดเขาไม่ยอมมาจ่ายค่าปรับ
พอไม่ยอมมาจ่ายค่าปรับปุ๊บไปแจ้งใหม่ไปอำเภอแจ้ง
ใหม่ดีกว่าไม่เสียตังค์
มันก็เลยมีบัตรพวกนี้อยู่ที่โรงพัก
แล้วพอปรับภูมิทัศน์ทีก็เลยทำหล่น
ทำหล่น ทำหล่นเต็มเป็นกองเลย
แต่ต้องระมัดระวังเพราะว่าเมื่อวานนี้มีข่าวนะคะ
คนทำใบขับขี่หายและมีคนเป็นมิจฉาชีพ
ใช่ นี่แหละ เออ เอาไปขึ้นรางวัล สลากปลอม ระมัดระวังนะคะ